ของการทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายยังมีกันเยอะเลยนะคะ
มีเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ก็แชร์ในโซเชียลมีเดียกันเยอะ
กรณีที่แม่นะคะไปกับลูกสองคน
ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งจะพาลูกเนี่ยนะคะ
ไปรับใบสอบใบเกรดต่าง
แต่ว่าไปมีปัญหากับสาวธอมแล้วก็เพื่อน
ปรากฏว่าธอมเนี่ยไม่พอใจแม่

พี่สาวของคุณแม่ของน้องสองคนนี้ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊ก
ช่วยประกาศตามหาหน่อยใครที่มาทำร้ายหลานตัวเองแบบนี้

ก็เป็นภาพของเด็กหญิงแล้วก็เด็กชายที่อยู่ในชุดนักเรียน
น้องอายุแค่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสี่ปีเท่านั้น
คือที่เบลอไว้เพราะว่าใบหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยคราบน้ำตาแล้วก็การที่ถูกทำร้ายนะคะ
เพราะว่าน้องสองคนนี้ถูกสาวธอมแล้วก็เพื่อนสาวทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็เพียงแค่เพราะไม่พอใจ
ไม่พอใจที่แม่ของน้องสองคนกับสาวธอมเนี่ยมีปากมีเสียงเรื่องที่จอดรถ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ทะเลาะกันแต่สุดท้ายไปลงที่เด็กแทน
ภายหลังจากเกิดเรื่องนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็เลยไปพูดคุยกับนางสาวกัญญนัทอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเธอเป็นแม่ของน้องสองคนนี้แหละแล้วก็เป็นเป็นคนที่จะสามารถเล่าเรื่องราวของการเกิดเหตุการณ์นี้ได้อย่างชัดเจนนะคะ
นางสาวกันนัทบอกว่าเธอพาลูกทั้งสองมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวถนนพญาสุเรน
แขวงบางชันเขตคลองสามวาเพื่อมารับใบเกรดสอบปลายภาค
ขณะที่กำลังจะขับรถออกจากบริเวณริมถนนที่จอดเอาไว้ตรงข้ามโรงเรียน
เธอก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยวออกไปได้ก็มองเอ๊ะทำไมมาจอดขวางมองเข้าไปในรถ
ก็เห็นว่าคนขับกับคนที่อยู่ในรถเนี่ยเป็นธอมกับเป็นเพื่อนสาวค่ะจากนั้นทั้งคู่เนี่ยนะ
ก็คือธอมกับเพื่อนสาวก็ลงจากรถด้วยท่าทางที่ไม่พอใจแล้วก็หันมาตะโกน
เอง หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจเดินตามทั้งคู่ไปเพราะว่าเห็นว่าเข้าไป
โรงเรียนเดียวกับลูกแล้วก็มาเจอหน้ากันขณะที่รออยู่ขณะที่ตัวคุณแม่เนี่ยนะรออยู่
ป้อมรอปภก็พยายามที่จะพูดคุยเจรจาดีกันนะคะ
แต่มันยั้งอารมณ์ไม่อยู่สุดท้ายก็ระเบิดอารมณ์ใส่กัน
ด่าทอกันหยาบคายไม่ให้เกียรติเด็กสองคนนั้นเลย
ก็เลยเรียกได้ว่าสร้างความไม่พอใจให้กับสาวธอม
ก็เลยปรีมาทำร้ายเธอแต่ลูกลูกอยู่ในเหตุการณ์ไง
เห็นก็พยายามห้ามปรามว่าไม่ให้ผู้ใหญ่ทะเลาะกันนะ
แต่เด็กสองคนนี่แหละกลับถูกทำร้ายร่างกาย
คือสาวธอมเนี่ยมาทำร้ายเด็กอะค่ะ
แล้วก็หนีหายไปพร้อมกับเพื่อนสาวธอมนั้นด้วยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุนางสาวกันนัทก็เลยพาลูกไปพบพนักงานสอบสวนสนบางชัน
แจ้งความดำเนินคดีกับสาวธอมและเพื่อนสาวที่ลงมือทำร้ายร่างกายลูก
ตำรวจก็ได้ให้ไปตรวจร่างกายก่อนนะคะ
เพื่อที่จะนำผลการตรวจมาประกอบในสำนวนคดี
เพื่อที่จะดำเนินการก่อเรื่องของการดำเนินคดีต่อไป
ใช่ค่ะคือทีนี้คุณผู้ชมนะตอนนี้เราฟังฝากฝั่งของผู้บาดเจ็บเรียบร้อยแล้วถูกไหม
ทางแม่แล้วก็ลูกทั้งสองคนทีเนี้ยอีกฝากฝั่งหนึ่งที่บอกว่าสาวธอมกับเพื่อนเนี่ย
มีข้อมูลนะ เพราะว่าทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะก็
ก็ได้รับได้รับการติดต่อคือมีข้อมูลจากฝากฝั่งของเพื่อนสาวธอม
ชื่อว่านางสาวทิพรัฐเผือกลาดพร้าวเขาออกมาขอความเป็นธรรม
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะบอกว่าวันนั้นเนี่ย
เขาขับรถจะหาที่จอดอยู่ขับบรีโอสีขาวเนี่ย ค่ะ
คือขับรถหาที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียน
แล้วเห็นรถคู่กรณีเนี่ยตีไฟเหมือนกับกำลังจะเคลื่อนตัวออก
คือเปิดไฟแต๊กเหมือนจะออกแต่ก็ไม่ออก
แล้ว ทางด้านฝั่งรถบริโอเนี้ยเขาก็เลยขับไปจอดด้านหน้า
ไม่ได้เบียดไม่ได้จอดชิดมากนะ
พอลงรถกำลังจะข้ามถนนเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายแม่เนี่ย
เปิดกระจกมาแล้วชูนิ้วกลางคือมันกลายเป็นเหมือนกับ
ก็ชูนิ้วให้กันทั้งสองฝ่ายอะค่ะแล้วก็ตะโกนถามกัน
มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรแบบเนี้ย หลังจากนั้น
เธอก็เดินเข้าโรงเรียนไปอันนี้ฝ่ายเพื่อนสาวธอมบอกนะ
เธอก็เดินเข้าโรงเรียนไปพอออกมาเจอคู่กรณี
คือแม่กับลูกมาดักรอหน้าโรงเรียน
เหมือนกับจะคุยจะเคลียร์แล้วมันก็กลายเป็นการด่าทอทีนี้
โอ้โหสารพัดคำหยาบมาหมดเลยค่ะทั้งสองฝ่าย
พอด่ากันไปมันก็ยิ่งร้อนไงก็เลยกลายเป็นลงไม้ลงมือ
ซึ่งตัวฝากฝั่งของเพื่อนสาวธอมเนี่ยเธอก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ส่วนทาง สาวธอมคือนางสาวดวงกมล
กลั่นกลิ่นหอมเป็นแฟนของนางสาวทิพรัตน์เนี่ยนะ
ก็บอกว่าคือไม่ได้เป็นธอมคลั่งทำร้ายร่างกายเด็ก
เหมือนที่สังคมกล่าวหานะไม่ได้ชกหน้าไม่ได้ถีบเด็ก
แค่ผลักเท่านั้นเองเพราะว่าเด็กเถียง
แล้วเด็กอะขึ้นขึ้นเสียงกับสาวทอม แล้วรอยเท้าเอ่อ ค่ะ
ที่เปื้อนเสื้อเด็กน่ะก็อาจจะเกิดจากความชนละมุนกันอะ
ตอนนั้นมันก็วุ่นวายอะค่ะแล้วฝั่งธอมเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายเด็ก
บอกว่าไปเปิดกล้องวงจรปิดพิสูจน์ดูได้เลยตอนนี้กระแสสังคมมันเยอะมาก
คุณสุภานีคุณสุภาษาราในโลกโซเชียลคือเขาแชร์กัน
ไปพาดหัวไงแบบล่าทอมหัวร้อนควบเก๋งบริโอขาว ติดสติกเกอร์วัดท่าไม้ทำร้ายร่างกายเด็ก สิบเอ็ด กับ สิบสี่ แบบเนี้ย
เชื่อมโยงไปเรื่อย ใช่ค่ะแล้วเสร็จแล้วคือในโลกโซเชียลคนเขาก็แบบด่ากันอะ
แล้วตอนนี้ ทอมทอมนะทอมบอกว่ามีคนโทรมาขู่เยอะเลยแล้วยืนยันว่าตัวสาวทอมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งความกลับคู่กรณีด้วยที่มาโพสต์เหมือนกับล่าตัวเชิงข่มขู่อะค่ะ
ตอนนี้สังคมก็เลยอาจจะมองในแง่ลบกับสาวธอมไปแต่ว่าเราก็นำเสนอไปทั้งสองมุมสองฝ่าย
แล้วก็เดี๋ยวรอตำรวจช่วยคลี่คลายคดีกันต่อไป อ่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย